ตามต่อประเด็นการเมืองครับอย่างที่บอกว่าวันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือ
น่าจะเป็นวันที่คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับ ค่ะ
เพราะว่าตามข่าวก็คือเจ้าตัวมีชื่อติดโผล่รัฐมนตรี
กระทรวงสาธารณสุขนะฮะออกจากหัวหน้าพรรค
แล้วก็ไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
ทีนี้พอออกจากหัวหน้าพักปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการเลือกกรรมการบริหารพรรค
ชุดใหม่ภายในกรอบเวลา หกสิบ วัน
ข่าวนี้ออกมาจากคุณอดิศรเพียงเกตครับเพราะว่าเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าตัวก็มีการโพสต์คลิปนี้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าวันนี้ข่าวใหญ่
คือคุณหมอชนน่านศรีแก้วจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
ตามที่เคยประกาศเอาไว้เมื่อส่งคุณเศรษฐาเนี่ยสู่ตำแหน่งนายกแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวลองฟังคลิปบางช่วงบางตอนฮะ
วันนี้จะมีอีกข่าวหนึ่งครับ คือคุณ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลาออกจากตำแหน่ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ตามที่ท่านได้ พูดจาปราศัยไว้กับพี่น้องประชาชน
เมื่อภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาล ประสบความสำเร็จ
ส่งคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้เรียบร้อย
คุณหมอชลน่านก็ปฏิบัติตามคำพูดกับลาออก
ของคุณอดีศรเพียงเกตอัดคลิปแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอชนน่านจะประกาศลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
และเจ้าตัวก็บอกด้วยนะครับว่าเสียดายรู้จักกับคุณหมอชลน่าน
ตั้งแต่เริ่มสมัครสอสอไทยรักไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
จำได้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักในการปราศัยช่วยคุณหมอชลน่าน
ซึ่งเคยเป็นอดีตผอโรงพยาบาล แล้วก็น่าเสียดาย
เดี๋ยวจากนี้ไปคงจะมีการเลือกกรรมการบริหารพักเพื่อไทยใน หกสิบ วัน
เมื่อหัวหน้าพักลาออกกรรมการบริหารพักก็ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วย
หลังจากนั้นครับนักข่าวได้ไปเจอคุณอดิศรที่เดินทางไปประชุมสภาผู้แทนราษฎร

เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นการแสดงเจตจำนงตามที่เคยประกาศเอาไว้
ว่าจะลาออกจากหัวหน้าพักที่คุณหมอชลน่านเขาเคยลั่นวาจาเอาไว้นะฮะ
จำได้ไหมครับในเวทีดีเบตของไทยรัฐ
ซึ่งพี่จอมขวัญเหล่าเพชรเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการที่เวทีเชียงใหม่
ตอนนั้นก็มีคำถามว่าการท่าทีของเพื่อไทยเนี่ย
จะจับมือกับพักของสองลุงหรือไม่อย่างไร
ถ้าหากว่าจำไม่ได้ ทวนความจำสั้นๆ ย้อนกลับไปดูคลิปตอนนั้นอีกสักครั้งหนึ่งฮะ พรรคเพื่อไทยเสียหาย เสียหายเยอะเลยนะครับ คือปกติ
นี่เพื่อไทยถือหลักการเราจะไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เพื่อไทยเสียหายมาก โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่ชื่นชอบผลการทำงานของสองสามลุงที่ผ่านมาเนี่ยครับ พอมีข่าวว่า ค่ะ ค่ะ
เราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ยเรามีประเด็นเพราะ ฉะนั้นต้องประ ค่ะ

แล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐเราไม่มีดีลกับลุงป้อม พูดชัดครับ หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ผมไม่ได้กด
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ไม่จับมือไม่มีดิวกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
อันนี้คือคลิปเมื่อตอนเวทีดีเบตไทยรัฐนะฮะ ยี่สิบแปด เมษายน
หลังจากนั้นพอนักข่าวเจอคุณหมอชนน่าน
ก็ทวงถามว่าสิ่งที่เคยประกาศเอาไว้พอเพื่อไทย
มีท่าทีที่ชัดเจนว่าจับมือกับพลังประชารัฐ

เพื่อที่จะขับเคลื่อนการเมืองไทยให้เดินหน้าต่อไปได้เนี่ย
เจ้าตัวก็บอกว่ารอให้เสร็จสิ้นภารกิจส่งคุณเศรษฐานั่งนายกให้ได้ก่อน

ซึ่งวันนี้คุณอดิษรก็แง้มข่าวออกมาแล้วนะครับ
คุณอดิษรบอกว่าคิดถึงตั้งแต่สมัยยังหนุ่มเลยนู่นเลย
คุณหมอชนน่านเป็นสสนกแล
เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นหมอหนุ่มมีอนาคต
และตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะไปนั่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ
ใจจริงอยากให้กลับมาเป็นหัวหน้าพักเหมือนเดิม

ส่วนตัวมองว่าสำหรับคนที่มีความเหมาะสมในตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย
มีสองชื่อปรากฏขึ้นมาครับ
คุณกิติรัฐนรนองและคุณนพดลปัธมะ
ลองฟังคุณอดิศรให้สัมภาษณ์นักข่าวล่าสุดครับ
ภาวะที่ศึกสงครามในการหาเสียง แล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลถูกทั้งธนุงธนูถูกทุกด้าน พรุนไปหมดถ้าเป็นร่างกายก็พรุนนะครับท่านก็ เดินทางมาถึงช่วงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง แต่คงไม่ใช่ลาออกแล้วกลับมาเลือกใหม่ คงคงคงไม่หรอกครับท่านท่านคงไม่ ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองนี่ก็ได้นะผมว่านะ ท่านท่านเนี่ยท่านผมผมมองผมมองของผมนะท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินมาเยอะ
คุณนพนพดลปัทมะนี่ก็ได้
ก็ถามครับว่าเอ๊ะแล้วชื่อของคุณแพทองทานชินวัฒน์เนี่ย
โอกาสจะขึ้นมานั่งตำแหน่งหัวหน้าพักแทนหรือเปล่า
คุณอดีศรบอกว่าอันนี้คือ ตอบแทนไม่ได้นะ
ต้องขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมของกรรมการบริหารพักด้วยนะครับ

ก็เป็นที่เกรงใจของสมาชิกพักทุกคนนั่นแหละครับ
คุณเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรี
ตอบเรื่องนี้ว่าคุณหมอชนน่านคงจะชี้แจงเองนั่นแหละครับ

ก็เชื่อว่าจะยังคงทำงานช่วยเหลือพักเพื่อไทยต่อไป

อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารที่จะคัดสรรฮะ

ไม่ทราบอย่างนี้ต้องมีการประชุมพรรคครับเรา
พรรคที่ มีสมาชิกเยอะนะครับก็คงต้องว่าไปตามกฎพรรคการเมืองผมในฐานะหนึ่งในสมาชิกพรรคนะครับผมว่าก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพรรคมานานพอสมควร นะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถรอบรู้ไม่ว่าจะทางด้านการเมืองทางด้านความมั่นคงทางด้าน
เศรษฐกิจและทางด้านสังคมครับ คิดว่าคุณหมอมีโอกาสจะได้กลับมานั่งหัวหน้าอีกไหมคะผมผมคงก้าวล่วงสิทธิ์ของสมาชิกทุกท่านไม่ได้หรอกครับ
ทีนี้วันนี้ครับนักข่าวมีโอกาสได้เจอกับส
สวิโรจน์ลักษณะอดิศรจากก้าวไกล

จากหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณวิโรธก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของคุณหมอนะ
มองว่าคงจะประกาศลาออกพร้อมกับประกาศเป็นรัฐมนตรี
แต่ส่วนตัวมองข้ามช็อตไปแล้ว
นักข่าวถามต่อว่าการลาออกของคุณหมอชนน่าน
จะช่วยลดแรงเสียดทานจากกระแสสังคมได้หรือเปล่า
คุณวิโรธบอกว่านักข่าวถามก็รู้อยู่แล้ว
จะเพิ่มหรือว่าลดเพราะไม่ได้ลาออกไปตัวเปล่า
มองว่าถ้าลาออกแบบนี้คงจะมีคนอยากลาออกแบบนี้อีกเยอะ
เพราะคำว่าลาออกในมุมของประชาชนเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แต่การลาออกในลักษณะนี้เพื่อไปรับตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้น

อันนี้เป็นมุมมองของคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรล่าสุดวันนี้นะครับ